ตัวอะไรอะ นี่คือศึกยิ่งใหญ่เขาบอกว่าถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษ

ไหม นี่นี่นี่นี่นี่นี่ มันจะตะแคงข้างแล้วทำตัวยิ่งใหญ่ เบ่งตัวแข่งกันเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมลักษณะของมันคือการต่อสู้กันเป็นศึกแย้ แย้ชนแย้ ยิ่งดูยิ่งแย้ ไม่เคยเนี่ยครั้งแรกเลย เออใช่ นี่ ยิ่ง
ยิ่งแย้แต่ว่าคุณคะ คือเนี่ยคุณดูท่าเห็นไหมตลกอะ คือเขายืนสองขาแต่เป็นสองขาข้างข้างข้างซ้ายเหมือนกัน เออ เออ คือตะแคงข้างแบบผึ่งว่าตัวเองใหญ่แหละ เอาผมว่าหลายๆคน
เคยเห็นแย้แต่ไม่เคยเห็นแย้ในลักษณะท่าทางแบบนี้ เออเอามาให้ดูกันว่าเออมันก็มีเหมือนกัน จริง